คุณผู้ชมคะไปที่เชียงใหม่
เรื่องของเด็กกับน้ำเนี่ยเราก็เตือนกันอยู่บ่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสามชาวเมียนมา
จมน้ำเสียชีวิตในฝ่ายของหมู่บ้าน
แต่เรื่องนี้ค่ะชาวบ้านในพื้นที่เขาไปเชื่อในมุมของความอาถรรพ์
เพราะเขาบอกว่าตรงนี้มีผู้ชายจมน้ำตายจุดเดียวกันเลย
แล้วก็เพิ่งทำบุญครบร้อยวัน
เขามีการเชื่อกันนะคะว่าเป็นลักษณะของตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
นี่นะคะ เด็กผู้หญิงอายุสิบสาม

เจ้าหน้าที่ใช้เวลา ยี่สิบ นาที
พบร่างของน้องนะคะ

บอกว่าขับรถมาจากพื้นที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
มาที่ฝ่ายนี้มาเล่นน้ำกันค่ะมากันตั้งแต่บ่ายสามโมงเมื่อวานอะนะคะ
กำลังเล่นน้ำกันอยู่ก็เนี่ยมีตัวนางสาวมิ่งมีน้องผู้ตายอะนะคะ
แล้วก็เพื่อนสักสี่คนแต่ว่าน้องโอวัยชาเนี่ยค่ะ
ไหว้ออกไปไกลจากทุกคนเลยก็พยายามจะตะโกนเรียกตะโกนเตือน
ว่าขยับเข้ามาขยับเข้ามาอย่าไปไกลแต่กลายเป็นว่าถูกน้ำพัดไป
ยิ่งพัดออกไปพัดออกไปแล้วมันลึกขึ้นเรื่อย
สุดท้ายจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน
นี่นะคะชาวบ้านเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของความอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งมีผู้ชายวัยรุ่นจมน้ำเสียชีวิต
กำลังจะทำบุญร้อยวันนะคะในวันนี้
แต่กลายเป็นว่ามีเด็กหญิงชาวเมียนมามาจมน้ำเสียชีวิต
ก่อนที่จะทำบุญร้อยวันแค่วันเดียว
เขาก็มองกันว่าเอ๊ะเป็นลักษณะตัวตายตัวแทนไหม
แต่มันก็เป็นเรื่องของการไปเล่นน้ำแล้วก็ไม่ได้ดูแลกันนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพของผู้เสียชีวิตให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อชนะสูตรนะคะตรวจสอบประวัติตรวจสอบหนังสือเดินทาง
ทั้งของน้องผู้เสียชีวิตแล้วก็กลุ่มเพื่อนชาวเมียนมาด้วยนะคะ